คุณผู้ชมนอกเหนือจากเรื่องของการเรียนการสอนแล้วเนี่ยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็มีวิธีการที่จะสอนลูกที่มันแตกต่างกันออกไป
สอนลูกน้อยเนี่ยในสถานการณ์คับขันเนี่ยที่บ้านของคุณจะสอนแบบนี้หรือเปล่าไปดูค่ะ
โอ้ ใครก็ได้ช่วยที โอ้โห โอ้ร้องขอชีวิตแล้ว
ดูนะคะเอ็นดูหนูน้อยคนนี้คือตะโกนเรียกให้คนอื่นมาช่วยน้องออกจากห้องน้ำไม่ได้
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งดราม่ากันไปนะคุณแม่น้องเขาไม่ได้ล็อกประตูค่ะ
ถ้าคุณสังเกตดูดีเห็นไหมประตูไม่ได้ล็อกและประตูมันไม่ได้ปิดมันแง้มอยู่นิดนึง
แต่เด็กอะด้วยความเป็นเด็กอะคุณ ก็พยายามดึงใช่ไหมมัน เปิดไม่ได้ คุณแม่ก็เลยถ่ายคลิปไว้เพราะว่าอยากให้น้องเนี่ยลองช่วยเหลือตัวเอง ดูว่าน้องจะมีวิธี การยังไง เออ ใช่ไหม อ่า อื ม
น้องก็เนี่ยส่องเข้าไปตรงร่องแล้วนะแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือใครก็ได้ช่วยที
คือคุณแม่คุณพ่อเขาก็แอบดูอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วเกาะติดสถานการณ์อยู่แล้วแหละค่ะ
แต่ว่าหนูน้อยเนี่ยด้วยความตกออกตกใจไงก็เลยเรียกเสียงดังเรียกให้พี่สาวมาช่วยด้วยนะคะ
คือเป็นภาพที่เห็นแล้วเนี่ยอมยิ้มตามเหมือนกันกับความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กนะ
จริงก็เป็นวิธีการสอนของแต่ละครอบครัวที่มันแตกต่างกันออกไป
แต่เขาไม่ได้แกล้งลูกนะประตูมันแง้มอยู่จริง
ใครก็ได้ช่วยดูทีทนไม่ไหวแล้วทำไมลูกเหม็น
คือ น้องเขาไม่ได้เหม็นแต่เด็กมันตกใจเวลาออกจากห้องน้ำไม่ได้เราจะตกใจ
เห็นใจเห็นใจนะแต่ก็ดูแล้วเนี่ยก็เป็นการสอนลูกอะเนาะ